ทางเพจที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชน
เขามีการแชร์ออกไปว่ามีคนมากระโดด

สำหรับเหตุที่กระโดดน้ำที่สะพานภูมิพลสองนะฮะ

เหตุนี้ค่ะเหตุนี้นะคะเป็นแม่ทุบตีลูกสาว

แล้วก็มีการด่าทอเดี๋ยวให้ดูพฤติกรรมหน่อยละกันค่ะ
นี่เลยค่ะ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

ดูนะว่าท่าทีของแม่เป็นยังไง

แล้วแม่อายุสามสิบปีก็เล่าให้ฟังว่ามีลูกสาวสามคน
คนโตสิบขวบคนกลางคือคนที่ใส่เสื้อสีเขียวแล้วโดนตี

แม่บอกว่าลูกคนกลางเนี่ยเขาไม่ปกติเหมือนเด็กคนอื่น
แล้วลูกคนเล็กเนี่ยอายุสองขวบคือน้องเสื้อสีชมพูอะค่ะ
แม่บอกว่ายอมรับนะว่าตีลูกตามคลิปจริง
เพราะว่าลูกดื้อทำไปด้วยอารมณ์โกรธโมโห
แต่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายลูกลงโทษเฉย
แม่มีสิทธิ์ทำได้นะแม่บอกแบบนี้ค่ะ
แล้วพอทุบตีลูกเสร็จก็พูดคุยทำความเข้าใจกับลูกสาวแล้ว
ลูกก็เข้าใจแล้วไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะมาทำไม

คุณแม่โอ้โหอารมณ์เสียเลย

หาว่าเจ้าหน้าที่ก็มายุ่งคนอื่นเพื่อนบ้านก็มายุ่ง

ใช่แล้วตอนแรกนะแม่ยังไม่ให้เจอลูกคนกลางที่แม่ตี
แต่ท้ายที่สุดก็ยอมให้เจ้าหน้าที่เจอน้องแปดขวบที่ถูกตี
แล้วตามร่างกายน้องแปดขวบเนี่ยนะก็มีร่องรอยโดนตีแบบโดนทำร้ายเขียวช้ำที่ตาที่ร่างกาย
ซึ่งน้องเขาบอกว่าน้องเองก็รักก็ผูกพันกับแม่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาเห็นว่าน้องรักผูกพัน
ก็เลยไม่ได้รับน้องไปดูแลชั่วคราว
แต่เจ้าหน้าที่ทำข้อตกลงกับแม่เลย
ทำข้อตกลงกับญาติด้วยว่าหลังจากนี้
ต้องไม่มีการทุบตีไม่มีการทำร้ายร่างกายลูกอีกนะ
แล้ววันนี้ค่ะจะมาทำข้อตกลงกับแม่อย่างเป็นทางการ
ถ้าเกิดว่าแม่นะทำร้ายร่างกายลูกแบบรุนแรงอีก

ระหว่างนี้นะคะก็ให้พี่สาวของแม่แล้วก็ให้คุณย่าเนี่ย

เพราะว่าเอาจริงคุณแม่ที่ทำร้ายลูก
เกรงใจพี่สาวจะเกรงใจย่า
ใช่นะครับเมื่อวานนี้ตกลงกันกับหน่วยงานแล้วใช่ไหม

ว่าจะไม่ทุบไม่ตีลูกอีกนะครับ

ครอบครัวนี้ดีกันแล้ว

ใช่ลูกคนกลางก็เล่นกับพี่สาวเล่นกับน้องสาวปกติเลย
แม่ก็บอกว่าพอหลังจากตีลูกไปก็กลับมาเสียใจนะ
คุยกับลูกสาวอธิบายให้ฟังทำไมแม่ถึงตี
แล้วมันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตในโลกโซเชียลด้วย
แม่บอกแบบนี้ค่ะโอ้โหลูกเองสงสารแม่
ทำไมถึงสงสารรู้ไหมเพราะว่าคนวิภาควิจารณ์ในโลกโซเชียลเยอะ

ทีนี้พอลูกไปอ่านข้อความลูกก็รู้สึกสงสารแม่
แม่ยืนยันว่าจะไม่ทำร้ายลูกแบบนี้อีกแล้วนะคะ

คือเขาบอกว่าแม่บอกนะว่าจะแจ้งความด้วย
ต้องดูว่าเข้าข่ายความผิดอะไรนะคะ